คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
นั่นก็คือรถขับรถมาฝ่าความมืดมาและชนวัวท้องแก่
แต่เรื่องนี้เขาว่ามีอาถรรพ์เพราะจุดที่ชนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
แล้วมีอุบัติเหตุที่รถชนวัวโดยเฉพาะท้องแก่ตายไปหลายตัวแล้ว

จุดอุบัติเหตุนี้เราเคยนำเสนอคุณผู้ชม
ถ้าคุณได้เห็นภาพของเนี่ย
จอมปลวกกับรูปปั้นพญานาครูปเล็กแต่ตาแดงฉาน

รูปปั้นพญานาคเล็กหลังจอมปลวกที่ถ่ายไปซูมเข้าไปใกล้นะ

เพราะจุดนี้อุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ
ตรงนี้คือถนนสายสุวรรณสอนสามสิบสามสายเก่า

ควายท้องแก่มันตายอยู่ตรงถนน
คอหักห่างไปเล็กน้อย
มีรถตู้รับส่งพนักงานปลาจีนบุรี
ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรอยยุบได้รับความเสียหายนะครับ
ภายในรถมีพนักงานโรงงานนั่งมาด้วยจำนวนหนึ่ง
ริมถนนตรงจุดเกิดเหตุอย่างที่เห็นไปจอมปลวกขนาดใหญ่
ต้นไม้ขึ้นปกคลุมตรงโคน
แล้วก็มีรูปปั้นเสียญพญานาค
ที่ถูกเอามาทิ้งไว้เนี่ยโผล่ออกมาแบบนั้นตาแดงฉานแบบนี้นะฮะ
จุดนี้เป็นที่โจทย์จันทร์ของชาวบ้าน
ว่าเฮียนนักคุณเจ้าที่เนี่ยเฮียนนัก
มักจะเอาชีวิตของควายท้องแก่เสมอ
คนขับรถเล่าให้ฟังบอกว่าได้รับคนงานไปส่งที่โรงงานนะครับ
มาถึงที่เกิดเหตุก็เจอฝูงควายมาเดินข้ามถนน
แต่ตรงนี้มันมืดตื้อเลยคุณดูสิตอนที่นักข่าวของเราไปถ่ายทำเนี่ย
ปรากฏว่ามืดตื้อเลยต้องส่องไฟหน้ากล้องเข้าไปนะฮะ
ปกติก็ขับผ่านเส้นนี้อยู่แล้วทุกคืน

มาเจอเมื่อคืนนี้ก็เลยเป็นอุบัติเหตุแบบนี้เลยนะฮะ
อยากฝากเจ้าของควายให้ดูแลควายให้ดี

เพราะจุดนี้มันมืดมากนะครับ
ตรงถนนสายนี้มักเกิดอุบัติเหตุรถชนควาย
นับครั้งไม่ทั่วเลยชาวบ้านบอกแบบนี้
จริงถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะคุณ

เพราะว่ามันเกี่ยวกับการที่คนเลี้ยงควาย
มักนำควายมาปล่อยหากินตรงทุ่งย่าข้างทาง
ทีหนึ่งสองร้อยสามร้อยตัวเนี่ยแล้วพอถึงช่วงเย็นช่วงค่ำ
ต้อนควายกลับต้อนไปไม่หมดคุณ
มันมีบางตัวที่หลงเหลืออยู่แบบนี้

แล้วควายมันตัวดำปึ๊ดปีเลยนะฮะ

ก็มาชนควายเจ็บไปหลายตัวแล้วนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ถูกโยงไปเรื่องของจอมปลวกเสียญพญานาคซะงั้นนะครับ

ส่วนฝากด้วยคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เรื่องของการดูแลวัวและควายของท่านนะฮะ